เปิดปากกับภาคภูมิ ผมยืนยันว่าลูกความของผมเป็นคนผู้บริสุทธิ์ครับแต่แต่ขอโอกาสทางสังคมท่านเองครับว่าที่จะให้ลูกความผมได้ชี้แจงข้อเท็จจริงและนำข้อเท็จจริงสู่สำนวนครับมา
เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆเพราะว่าบางอย่างที่เรารู้สึกว่า มันไม่
แต่คำถามที่ว่าดาราไม่ออกมาเลยเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ มีดาราสาวท่านหนึ่ง ออกมาแจ้งความเป็นคนแรกตั้งแต่วันแรกเมื่อปีหกสอง ไม่แน่ใจว่าจนถึงวันนี้ยังเป็นคนเดียวอยู่หรือเปล่านะฮะ วันนี้เธอมาอยู่กับเราที่เปิดปากกับภาคภูมิด้วยนะครับรวมทั้งกับอีกสองท่านนะฮะที่จะมาคุยกันเรื่องคดีได้อย่างแน่นอน

ตามเรื่องนี้มาโดยตลอด ทีนี้มันก็จะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ มันเป็นช่วงโควิดพอดีนะครับมันก็เลยทำให้ อาจจะเกิดความ ล่าช้าในส่วนของการทำงานเพราะเนื่องจากว่าช่วงนั้นยังมีเรื่องการบังคับเรื่องโรคโรคติดต่อ นะครับก็จะเชิญมาได้ช้าไปหน่อยแต่ว่าพอหลังจากที่เราได้รัครับ ครับบเรื่องแล้วเนี่ยในระหว่างทางเราก็มีการตรวจสอบ

ทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับความสะดวกในเรื่องของการสอบสวน นะครับก็ทำเป็นเว็บเพจขึ้นมาเพื่อ รองรับในขณะนั้นเนี่ยก็มีคนมาลงทะเบียนไว้นะครับประมาณ หมื่นสองพัน ถึงเกือบ หมื่นสามพัน ราย ในช่วงในช่วงแรกที่ที่ที่มาลงทะเบียน ไว้ อันนี้คือคือใน ครับ อืมอุ้ย อัน นี้คือผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ

ช่วงเวลาที่ ผ่านมาเนี่ยก็พบว่าแม่ข่ายเขาเองเนี่ยเขาได้หลบหนีไปต่างประเทศ นะครับซึ่งเราก็เฝ้าติดตามนะครับแล้วก็เขาคงคิดว่า เวลามันผ่านมาพอสมควรนึกว่าเรื่องนี้ยังคง นิ่งไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครับ ครับ
ผมเป็นคนรับเรื่องก็ไม่ไม่ไม่เคยปล่อยให้เรื่องนี้มันมันผ่าน ผมก็เฝ้าติดตามจนทราบว่าเข้ามาทางเส้นทาง อืม
ธรรมชาตินะครับแล้วก็ ถูกต้องครับ นะ ฮะพอเข้ามาในเส้นทางธรรมชาติเนี่ยผมก็ในทางการสืบสวนเนี่ยผมก็พบว่า เขาได้ไป พักอาศัยอยู่ที่คอนโดหรูที่ซอยซอยทองหล่อ ก็ทราบว่าไปเช่าอยู่เดือนประมาณสักสองแสนกว่าบาทต่อเดือน นะครับแล้วก็อยู่กันหลายคนนะครับเราก็อันนี้คืออภิรักษ์โกธิใช่ไหม อ่า ครับ ครับ อืม ครับ พอเราทราบ

แชร์แชร์ลูกโซ่ นะครับแต่ในอีกเส้นทางหนึ่งก็คือว่าถ้าเราทำเฉพาะในมิตินี้อย่างเดียวเนี่ยนะครับมันก็จะไปเว้นพวกที่บางทีมีการผ่องถ่ายทรัพย์สิน นะครับไปยังบุคคลอื่นเนี่ยนะครับที่ไม่ได้อยู่ในกระบวนการของแชร์ลูกโซ่เนี่ย ก็เราก็ไปใช้ในเรื่องของกฎหมายฟอกเงิน นะครับถ้าหากว่าไม่ได้เล่นเราก็ไปใช้อีก กรแชร์ลูกโซ่ ครับ อืม ครับ อืมครับะบวนการหนึ่งนะครับแล้วลักษณะของ
ดังกล่าวเนี่ยมันเป็นความเสียหายที่พี่น้องประชาชนเนี่ย ถูกหลอกลวงเป็นจำนวนมาก อย่างอย่างไรก็ตามนะครับผมก็ต้องต้องขอบคุณทนายรณรงค์จริงๆนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นเครดิตที่คุณรณรงค์เองเนี่ยเป็นผู้เริ่มต้น นะครับว่าให้ คดีดังกล่าวเนี่ยเป็นคดีที่ ประชาชนเดือดร้อนจริงๆนะครับแล้วผมก็คิดว่าสิ่งที่ทนายรณรงค์มาทำเนี่ยก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับอันนี้ต้องขออนุญาตชื่นชมต่อหน้ากันเลยนะครับ
เพราะว่าคดีหลักเนี่ยเรายื่นฟ้องไปแล้วอืมเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเอกสารทั้งหลายทั้งปวงเราก็ไปส่งให้พนักงานนัยการครับท่านก็จะเป็นคนพิจารณาในขั้นตอนต่อไปว่ามีบุคคลใดบ้างที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยอืมท่านก็ดูจากเส้นทางการเงินก็เป็นที่มาถึงเรื่องของการตรวจสอบในครั้งที่เอ่อสองและครั้งที่ส

กษ์ซึ่งเขาก็จะค่อนข้างใกล้ตัวแล้วเหมือนกับว่าพอเขาใกล้ตัวเราก็เลยเชื่อว่าอ่าโอเคก็เราก็คงจะไม่ได้ไกลถ้าเกิดมีอะไรใช่ไหมคะผิดพลาดก็น่าจะเป็นคนที่ใกล้ตัวแหละ ไม่รู้จักค่ะ ไม่เคยเจอค่ะ แต่ไอรู้จักอภิรักษ์โดยตรงไหม เคยเจอไหม แต่ว่าอ่ารู้จักเพื่อน อ่ากลุ่มเพื่อน ใช่รู้จักกลุ่มเพื่อน ที่แบบมัน ต่อต่อกันมาแต่ว่าเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างใกล้เพราะว่าเป็นกลุ่มที่ติดกับที
งานเขาละกันใช้คำนี้ เอาแสดงว่าถ้าแม้จะไม่รู้จักโดยตรงแต่ก็คงจะได้เคยได้ยิน ได้ยินค่ะได้ยินได้ยินถึงถึงความน่าเชื่อถือในหลาย ๆ เรื่องต้องบอกก่อนว่าความน่าเชื่อถือเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะคะถึงทำให้ประชาชนหลายคน
ลงมาเล่นกัน ประมาณปี ช่วงนั้นประมาณปีอะไร
ถึงหกสอง ที่ไอเข้ามาที่ไอเข้ามาลองลองเล่นดูนะคะ ก็จะประมาณปีประมาณปีหกหนึ่งหกสองนี่แหละ
ชื่อเสียงต่างนานาเยอะไปหมด

ก็เลยตัดสินใจว่า
ก็คือลองเล่นดูเพราะเรามองว่าก็น่าจะน่าเชื่อถือแล้วเขาก็มีโคกับแบงค์ชาติหรืออะไรอย่างนี้
ก็คือจะมีการไปทำการกุศลด้วยแล้วก็อาจจะอยู่ในกลุ่มคนที่เรารู้สึกว่ามันใกล้ตัวเรา
แล้วก็อาจจะมีคนมีชื่อเสียงหลายคนคือก็เล่นด้วยอะไรอย่างนี้
มันก็เลยสร้างความเชื่อมั่นไปกันใหญ่แล้วก็ตัวเลขก็ค่อนข้างดีด้วย

ใช่ซึ่งก็จะมีทั้ง rate ตั้งแต่ หกเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสอง
เปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นขึ้นอยู่กับ ปันผลเหรอ

ใช่ต่อเดือนของไอจะอยู่ประมาณ rate สิบถึงสิบสองสิบสี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะขึ้น
เพราะเราค่อนข้างที่จะอยู่ใกล้กับทีมงานเขาอะไรอย่างนี้ค่ะมองอย่างนั้นตอนแรก
คือคงคงไม่ผิดไม่พลาดหรือไม่โดนโกงอะไรหรอก
อะไรก็คงจะถึงตัวเร็วหน่อยอะไรอย่างนี้
ขนาดคนนี้เขาสนิทกับอภิรักษ์เลยเนี่ย

ก้อนแรกประมาณหลักแสนค่ะน่าจะประมาณไม่ไม่ถึงห้าแสน

ลองดูก่อนได้กลับมาได้กลับมาตลอด

ในระบบก็คือเงินคือจะโอนเข้าบัญชีตรงของเราเพราะว่าจะมีชื่อเรา
เหมือนกับที่เขาเป็นข่าวในในตอนนี้กันไหมที่ว่าเขาเป็นอะไรนะ

คือชื่อชื่อของน้องอายก็อยู่แบบนั้นเลย
คิดว่าอยู่แบบนั้นค่ะเพราะไอให้น้องเอเป็นคนไอจะโลเทคนิดนึงเนาะ
ก็จะไม่ได้ทำเองก็จะมีน้องเอทำให้แล้วก็เงินก็คือจะเข้า
ซึ่งก็เหมือนเล่นด้วยกันแต่ว่าต่อจากเขาอีกทีนึง
แต่ว่าน้องที่ชื่อเอเนี่ยเขาจะเป็นคนดำเนินการให้

ประมาณไม่เกินนั้นนะคะน่าจะเข้าน่าจะน่าจะลงเพิ่มเรื่อย
มันก็จะมีจังหวะที่แบบมันสะดุดแล้วเรากำลังจะเพิ่ม

มันก็จะมีเอ๊ะหนึ่งเอ๊ะสองไปเรื่อย
คือครั้งแรกที่ลงไปเนี่ยประมาณไม่เกินห้าแสน

ทุกเดือนยอดยอดปันผลประมาณเท่าไหร่
ถ้าเกิดรวมทั้งหมดของไอซ์ได้กลับมาประมาณหกแสน
เพราะว่าไอ้ลงทั้งหมดเนี่ยคือหกหกไอ้สองล้าน
คือพอลงไปห้าแสนปุ๊บเดือนต่อมาก็มีปันผลเข้ามา
ซึ่งก็ปันผลจากยอดห้าแสนนั่นแหละ
ก็ประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ก็ตีซะว่าห้าหมื่น

พอมันเข้ามาเราก็เพิ่มอีกเราก็เพิ่มอีกเพิ่มอีกจนไปถึงสองล้าน

เริ่มหยุดแล้วในเวลากี่เดือน

ไอ้ว่าช่วงที่เราเอ๊ะมากๆมันก็จะประมาณ
ไอจำรายละเอียดไม่ได้มากนะคะน่าจะประมาณสักช่วงสักสองสามเดือนนั้นนะคะไอก็ค่ะ สองสาม

จากห้าแสนไปเป็นสองล้านแล้วเริ่มเอ๊ะ อ๋ออ่า

เกือบปี เกือบปีเป็นหลายเดือนอยู่ค่ะ
ถึงมีการเชื่อใจถึงขั้นแบบลงเพิ่มอะไรอย่างนี้
เพราะว่ากลายเป็นตอนนั้นคนรอบตัวไอเล่นหมดแล้ว

ฟอเล็กสามดีฟอเล็กสามดีกันหมดเลย
ใช่แต่แค่เขาบางคนเขาก็พูดบางคนเขาก็ไม่พูดไงคะ

รอบตัวเรา น้องน้องอายเป็นดาราเนี่ย มีก็

ก็จะมีเพื่อนหลายกลุ่มค่ะ

คุณแม่เพื่อนอะไรอย่างนี้เขาก็เล่นกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอไปสองล้านปุ๊บเงินที่เราอยู่ในนั้นสองล้านนะ

ปันผลประมาณเท่าไหร่ที่กลับคืนมา
ก็ถ้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสองแสน
มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงอะค่ะบางเดือน

แต่บางเดือนก็เกินสิบอะไรอย่างนี้คือมันไม่นิ่งเลย
คือพอก็บอกว่านี่มันเป็นการเทรดจริงมันเลยไม่นิ่ง

เอาเป็นว่าประมาณหนึ่งปี
เงินที่อยู่ในในพอร์ตตรงนั้นเนี่ยค่ะ

มีคนอื่นที่ได้อยู่ก็เลยงงงอ่าแล้วของน้องเขาให้คำตอบว่ายังไงว่า
คนให้คำตอบเอหรือว่าไอซ์เป็นคนให้คำตอบ ให้เอไปถามไอซ์แล้วเราก็มีการถามไอซ์เองด้วย อืม

ไอก็เลยได้มีการแบบว่าโพสต์เฟซบุ๊ก
ลอยขึ้นมาว่ามีใครเล่น

อยู่หรือเปล่าทีนี้กลายเป็นว่าผู้เสียหายอะเยอะ
จนเลยทำให้เยอะขนาดไหนก็ทักเข้ามาหลายคน
อ้าวเล่นเหมือนกันเหรออะไรอย่างเงี้เพราะไอไม่ได้เปิดตัวใช่ไหมคะ
เอาเล่นเหมือนกันเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเออเขาเจอนะ
แต่คนที่เขาไม่เจอปัญหาในวันนั้นก็มีเยอะมาก
ก็คือคนที่ยังอยู่ในฝั่งที่ยังเชื่อมั่นอยู่เพราะยังได้ตังค์อยู่อย่างนี้ก็มีเยอะค่ะ
ซึ่งตอนนั้นไอก็เลยได้รู้ว่าทนายรณรงค์กำลังรวบรวมข้อมูลนี้
ก็เลยมาร่วมกับท่านนะคะร่วมกับทนายรณรงค์
แสดงว่าพอสองสามเดือนที่เงินปันผลไม่มาแล้วเนี่ย ค่ะ อายเริ่มรู้ตัวแล้ว
ประชาชนที่เข้ามาอินบล็อกมาหาอายเพราะมันเป็นเรื่องหลังน่าจะเป็นเรื่องช่วงที่อายลง
สอสอเพิ่งเสร็จ ยังมีผู้ติดตามที่ที่เป็นกลุ่มประชาชน
อยู่ ตอนนั้นปีหกสองไปลงเลือกตั้งสอสอใช่ค่ะ
แปดที่กรุงเทพใช่ไหมอ่าหลังจากที่เล่นละครอยู่ใช่ไหม
สงครามนางงาม จากสองล้านทั้งหมดที่ที่เราเติมไปด้วยอะไรด้วยเนี่ย
ยอดที่อยู่ในนั้นเนี่ยสองล้านแต่เราก็ได้ปันผลมาส่วนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะประมาณหกแสน ประมาณหกแสนเท่ากับว่า ความเสียหายของ
อย่างนี้เขาจะนับความเสียหายจากเงินที่ได้แล้วก็ยอดที่ลงไปใช่ไหมฮะ
ก็จะเสียหายประมาณล้านสี่ใช่ค่ะอย่างงี้ใช่ไหมคือคือโดยโดยหลักการเนี่ย
เอ่อหนึ่งคนก็เป็นหนึ่งผู้เสียหาย แต่ว่าในในในรายละเอียดก็เช่นว่า ครับ
จำนวนครั้งกี่ครั้งมันก็เรียกเป็นกรรมครับก็จะต้องคำนวณคูณกันเข้าไปในเรื่องของความ
ฐานความผิดที่มันมีอยู่ อย่างความผิดในเรื่องของการฉ้อโกงเนี่ย
มันก็มีอายุเรื่องโทษจำคุกอยู่ห้าปีอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาแค่เฉพาะคนก่อน อย่างคุณรณรงค์เนี่ยเอามาห้า
เอามาหนึ่งพันครับอย่างเงี้ยมันก็เท่ากับความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ย
หนึ่งพันคน เฉพาะไอ้จงกลุ่มนี้กลุ่มเดียวก็ห้าพันปีแล้ว อืม
เฉพาะกลุ่มนี้กลุ่มเดียวก็สอบปากคำกันเป็นเดือนแล้วครับ ใช่ ห้าพันปี
อย่างอย่างอายเนี่ย หมายถึงว่าอัตราโทษนะอัตราโทษที่เกิดขึ้นนะครับ
มันก็ก็ก็ก็สูงอยู่แต่เป็นแต่เพียงว่า เอ่อ ครับ
ไม่ได้มองในเรื่องของตรงนี้เราไม่ได้มองเรื่องของความผิดอย่างเดียวเป็นตัวตั้ง
ครับแต่เรากำลังมองว่าจะทำอย่างไรในขณะนั้นเนี่ย
ที่ผม ช่วยวางแผนก็คือเรื่องของการทำอย่างไรที่จะเอาทรัพย์คืนมาให้ประชาชน
ให้ให้ได้มากที่สุด นะครับเพราะอย่างที่บอกอะคดีแชร์เนี่ย อืม
เป็นคดีที่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวกนี้จะเอาเงินไป ละลายทิ้งนะครับ
แล้วก็ไปผันเงินไปยังไปยังคนอื่น เอออย่างอย่างอย่างอย่าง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

ใช่ว่าจะติดต่อ ก็เป็นเหยื่อเหมือนกันแหละแหมใช่ว่าจะติดต่อ
ไม่ต้องมากระมิดกระเมียนเราที่นั่งดูอยู่ตอนเนี้ย คือตกลงในในบรรดาดารา
นักแสดงหรือว่ากลุ่มคนในวงการที่เขามีชื่อเสียงแล้วเขากำลังถูกตั้งคำถามว่า
ทำไมคุณไม่ออกมาแจ้งความไม่ออกมาสู้กับกับประชาชนทั่วไปที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ย ค่ะ
อายบอกว่าต้องแบ่งเป็นสามสามกลุ่มเหรอ ใช่คืออย่างงี้ค่ะ
ตอนนี้ไอเห็นว่าใครที่มีชื่อว่า Forex แล้วเป็นดาราและคู่กัน
โดนด่าก่อนเพราะงั้นประชาชนคือด่าก่อนไอก็เลย อยากจะสื่อสารตรงนี้ออกไปว่า
จริงต้องแยกเป็นสามกลุ่มให้ชัดเจนว่ากลุ่มที่หนึ่งเนี่ย
คือไอ้มองว่าทุกอาชีพก็สามารถถูกหลอกลวงได้
มันไม่ใช่ว่าอาชีพแค่ดาราหรือเปล่านะคะแต่ตอนนี้เรากำลังเพ่งเล็งวิธีดาราเนี่ย
คือกลุ่มที่หนึ่งเขาคือเหยื่อเหยื่อในที่นี้คืออะไรเหยื่อในที่นี้คือ
คนที่ก็เล่นเป็นผู้เล่นเหมือนอย่างอาย เล่น forex ธรรมดานี่แหละ เล่น
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปแนะนำใครแล้วก็ไม่ไปทำเพื่อประโยชน์อะไรให้เกิดความเสียหายต่อนะคะ
หรือเป็นเคสเดียวกับพี่โตอย่างนี้ก็ว่าจะได้เห็นภาพชัดแล้วกันเนอ
ลงไปปุ๊บเนี่ยอย่างของโตเนี่ยเขาศูนย์เลย ครับ
เขาไม่ได้ไปมีใครต่อชักชวนใครต่ออะไรยังไงค่ะอันนี้อายบอกว่านี่คือกลุ่มของคนที่ตกเป็น
หนึ่งนะคะแล้วก็กลุ่มที่สองคือเป็นเคสที่อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการแล้วกัน
และก็ได้มีการไปแนะนำต่อ กลุ่มเนี้ยก็จะถูกเพ่งเล็ง แนะนำต่อหมายถึงว่าก็จะมี downline ข้างล่าง อืม
ในการที่แนะนำแล้วก็มีคนอยู่ข้างล่างอาจจะได้เปอร์เซ็นต์ขึ้นมาด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ
เพราะงั้นกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่กำลังโดนจับตามองอยู่ในปัจจุบัน แล้วทำไมใช้ใช้ว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
ก็เพราะว่าไอตอบแทนเขาไม่ได้ว่าเจตนาของเขาในวันที่เล่น
คือไอ้ต้องบอกก่อนเลยว่าทุกคนที่ในทุกอาชีพมีสิทธิ์โดนหลอกลวงทั้งหมด
เพราะงั้นไอตอบแทนเขาไม่ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะต้องไปดูที่ทาง ดี เอส ไอ ตรวจสอบ
เส้นทางการเงินหรือไปตรวจสอบในเรื่องอื่นว่าหลักฐานมีมากแค่ไหน
ถึงจะบอกว่าคนคนนั้นเป็นผู้กระทำผิด คนนี้ที่ไปชวนคนต่อด้วยเนี่ย
เราไม่รู้ว่าเขาชวนต่อเพราะเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน ใช่
หรือเขาชวนต่อเพราะมีเจตนาอย่างอื่น ใช่อันนี้ตอบไม่ได้
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นกลุ่มที่ตกเป็นเหยื่อก ลุ่มที่ตกเป็นเหยื่อที่ก็จะอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ โอเค อ่า
ทีนี้กลุ่มที่สามครับกลุ่มที่สามเนี่ย
เป็นกลุ่มที่อาจจะเป็นทั้งผู้เล่นด้วย หรืออยู่ในกลุ่มที่อืม
อยู่ในกลุ่มเดียวกับกลุ่มของบริษัท หรือเป็นกลุ่มที่รับเงิน thank you หรือเป็นกลุ่มที่
หลายคนจับตามองว่าเป็นเหมือนพรีเซนเตอร์ในการแนะนำจริงหรือเปล่า
อันนี้ไอก็ตอบแทนไม่ได้เพราะฉะนั้น เงิน thank you อะ เงิน thank
หมายถึงคนที่ ติดต่อมาเหมือนให้หยุดเหมือนติดต่อมาเหมือนแบบว่า ขอบคุณ
เออเอามาให้ อะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ยค่ะ ที่เรากำลังคุยกันว่า
น้องอายมีไหมอ่าเขาเขาติดต่อไหมไหมว่าอย่าไปแจ้งความเลยเลยเอาเงิน
ซึ่งอายบอกว่าตอนนั้นอายแจ้งความไปแล้ว อายแจ้งไม่ได้มีติดต่อมา
แล้วฟิตแบ็คมาคือเขาก็มาถึงน้องเอด้วยว่าเขาก็ไม่กล้าติดต่อน้องเอแล้วเหมือนกัน
เพราะว่าเขาก็กลัวอายตอนนั้นเขาบอกว่าเขาก็กลัวอายจริง
เพราะไอไปกับทนายรณรงค์ด้วย เพราะฉะนั้นกลุ่มที่สามตรงนี้เนี่ย
มองว่าเป็นกลุ่ม กลุ่มที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่ไอก็ตอบแทนไม่ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับหลักฐาน
เพราะตอนนี้หลายสื่อพยายามจะถามไอว่าใครบ้างที่เป็นดารา
แต่อายไม่ได้มองในประเด็นนี้เป็นประเด็นหลักเพราะไอมองว่ามันมีเรื่องอื่น
เหยื่อผู้เสียหายก็ต้องการความช่วยเหลือจากอย่างอายที่เป็นตัวตั้งตัวตีตั้งแต่เริ่ม
โดยการที่อยากรู้ว่าแล้วเงินที่เขาเสียไปนั้นเมื่อไหร่หรือขั้นตอนอย่างไรที่เขาต้องลงทะเบียน
เพราะอายก็คือหนึ่งในคนที่ตกหล่นแต่หลายคนไม่เชื่อว่าอายตกหล่น
เพราะวันนั้นไอไปกับท่านทนายแล้วอายอะไปลงชื่อ คนแรกเลย
เดี๋ยวมาฟังคำตอบ เดี๋ยวมาฟังคำตอบว่า เวลาหมด

ชื่อตกหล่นไม่ได้ไปอยู่ที่ปปงถ้าเกิดต้องไปยึดทรัพย์เฉลี่ยทรัพย์ขายท่ออะไรมาได้เนี่ย ตรงนี้แหละ
ไม่มีชื่อคนนี้นะ แล้วผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยหรือว่าการดำเนินการทั้งหมด
จะหยุดแค่สามชุดนี้หรือเปล่าหรือยังไงต่อ
ทนายรณรงค์บอกจะไปแจ้งความอะไรด้วยเหรอ
จะไปพรุ่งนี้เขาบอกไม่มีคนกล่าวโทษเดี๋ยวจะไปกล่าวโทษพรุ่งนี้
เดี๋ยวสักครู่กลับมานะฮะว่าทนายรณรงค์จะไปแจ้งความใครนะฮะ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับคุยกันต่อเลยนะฮะเวลาเหลือน้อยใช้สอยอย่างจำกัด
แต่พอเขายึดทรัพย์กลุ่มผู้ต้องหามาได้เนี่ย
เพื่อรอการขายท่อตลาดแล้วก็เฉลี่ยเงินคืนผู้ที่เขาเสียหายเนี่ย
ต้องไปยื่นที่ปปง น้องอายไม่ได้ไปยื่น
ทีนี้อาจจะได้ตอบประชาชนได้ถูก เออยังไปยื่นเพิ่ม
คือต้องต้องต้องบอกว่ามันมีสองส่วนในส่วนที่เป็นคดีอาญาเนี่ย
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งคือของปปงปปงเนี่ยเขาฟ้องเป็นคดีแพ่ง ครับ
สารสั่งมาแล้วก็ให้มาเฉลี่ยทรัพย์ก็ว่ากันไป
ทีนี้ในประเด็นของทางคุณไอยังไม่ได้ไปยื่น
ดำเนินการได้อย่างไร เห็นท่านธนกิจบอกประสานทางปปงให้ละ
ก็ลองลองลองติดต่อทางปปงดูเขามีเขามีเขามีวิธีการที่จะทำให้นะครับ
เดี๋ยวให้คุณนายไปก่อนแล้วลองดูว่ามันมีผลเป็นอย่างไร
เพราะว่าเป็นหน่วยงานคนละหน่วยงานกับทางทางกระทรวงยุ
แชร์เนอะเพราะว่าตรงนี้ผู้เสียหายหลายท่านก็สอบถาม
ถามทุกวันถามทุกวัน ซึ่งเราตอบไม่ได้ค่ะ สุดท้ายปลายทางนี่
คดีน่าจะจะไปจบกัน ใช้เวลาอีกกี่ปีฮะหรือว่าอย่างเขาจะได้
เขาจะได้เงินคืนเมื่อไหร่นะเอาพูดตรงคนที่เขาบอกเขาเสียเงินไป
เนี่ยคือคือคือต้องบอกว่าจำนวนคนเนี่ย
เวลานี้เนี่ยมันเหมือนคดีหลักเนี่ยของดีเอสไอเนี่ยเขาทำไปแล้วนะครับ
ก็คือสามชุดนี้หรือเปล่านี่คือ ก็เนี่ยในในทั้งหมดเนี่ย
ที่มีอยู่เก้าพันกว่าคนนะครับเก้าพันกว่าคน
แล้วก็มีผู้เสียหายแล้วก็มีของผู้ต้องหาที่ถูกฟ้องไป
ใช่ไหมครับอันนี้ถือว่าเป็นคดีหลักที่เขาเขาเขา
เอาไว้อยู่แค่นี้ ถูกต้องครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าคนอื่น ฟีดแค่นี้
กระทำความผิดแล้วจะยังไม่ไม่สามารถดำเนินคดีต่อไปได้
ไม่ใช่นะครับเพราะมันมีอายุความตรงนี้อีกสิบห้าปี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
ต้องมาเริ่ม นับหนึ่งใหม่หรือมันต้องไปรวมสำนวนยากอะไรอย่างนี้มันก็เหมือนกับกระบวนการก็ยังเป็นกระบวนการเดียวกันเพราะอย่าลืมว่ามันเป็นเรื่องเดียวกัน ทีนี้ไอ้คำถามที่มันมีตามมาอย่างเช่น คนนั้นเนี่ยเขาจะตกเป็นเหยื่อหรือเขาเขาไม่ได้ตกเป็นเหยื่อแต่บอกว่าเป็นเหยื่อเพราะมีการไปหาคนนู้นคนนี้คนนั้น
คนคนนี้มีส่วนเกี่ยวพันธุ์อย่างไรเพราะจากที่เขาพูดให้ฟังว่าหนึ่งคือเขาเป็นคนที่เล่น เรื่องแชร์นี้ด้วยนะครับ

แน่นอนครับในเรื่องนี้นะครับอันที่สองคือเขาไปชวนใครมาเล่นบ้างเนี่ยเขาก็ได้พูดในรายการไว้แล้ว นะครับ
ซึ่งเรื่องแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากในเรื่องของเส้นทางการเงิน
แต่อย่างที่ผมบอกไงครับว่าเราก็ต้องดูว่าในเรื่องของคดีแชร์ นะครับว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องแค่ไหนอย่างไรส่วนในเรื่องของคดีฟอกเงินที่เราจะต้องดูด้วยเหมือนกันว่า ครับ
เงินเขาเนี่ยมันมีการเข้ามาจากกลุ่มที่เป็นพวกที่เป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ด้วยหรือไม่
คือกระทิงเนี่ยบอกว่าเขาก็ชักชวนเพื่อนเขาหรือว่าเขาแนะนำหรือว่าเขาบางคนก็ไปเล่นโดยที่มาถามข้อมูลเขาแต่เขาไม่ได้ชวนเพื่อเจตนาทุจริตหรือว่าฉ้อโกงอะไรส่วน
จะจากนั้นขึ้นไปจะเป็นใครจนไปถึงอภิรักษ์โกธิเนี่ย กระทิงบอกเขาก็ไม่รู้จักจริงๆไม่รู้เรื่องจริง
จะได้รู้ว่าผิดไม่ผิดยังไงบ้างไหนตัวเองก็อยากจะฟอกให้มันขาวอยู่แล้ว
เดี๋ยวช่วยฟอกให้อีกชุดหนึ่ง สอบใคร
ก็ใครเป็นคนออกมาพูดล่ะว่าตัวเองไปไม่ได้ชักชวนแต่แต่ให้รู้จักว่า
ประกอบทางกฎหมายถามว่าเข้าไม่เข้าเนี่ยเดี๋ยวไปยื่นให้ดู

ได้เลยครับก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะคดีนี้เป็นคดีอาญาแผ่นดิน

พรุ่งนี้สิจะไปช้าทำไมล่ะครับ

คือประเด็นหลักเลยเนี่ยชักชวนให้คนมาร่วมลงทุน Forex ไหม
นี่หลักเลยคือถ้าชักชวนปุ๊บก็มีความผิดตามกฎหมายแล้วองค์ประกอบมันครบ

ก็ใครชักชวนบ้างก็ต้องเตรียมรับกรรมไว้
สมัยนั้นเนี่ยเราไม่มีคนเราก็ไปโฟกัสแต่เจ้าใหญ่
ส่วนเบอร์เล็กเราไม่ได้โฟกัส แต่วันนี้มันเป็นประเด็นมา อืม
ต้องเดินหน้าต่อให้สุดคนจะได้เข็ดไงครับต่อไปดาราเนี่ย
จะได้เข็ดในเมืองไทยถ้าเกิดใครมาชักชวนคนเล่นแชร์ลูกโซ่
คุณจะดังมากดังน้อยคุณต้องโดนเหมือนกันหมดถ้าคุณทำผิดกฎหมายอะ
ขอให้ตรวจสอบดารานุ่มก็คือคุณกระทิง ก็ใครบ้างที่ชักชวนคน
ก็ต้องไปตรวจสอบหมด แล้วต่อจากต่อจากกระทิงด้วย หรือเปล่าหรือคนเดียว
หรือยังไงตอนนี้เบื้องต้นยังมีแค่นี้อยู่อืมยังมีแค่นี้อยู่
เขาพร้อมให้ตรวจสอบเรื่องของเส้นทางการเงินทั้งหมดของเขา
ดีครับดี เขาก็บอกเขาว่าจะมายื่นเอง ใช่ จะมายื่นเองด้วย
เขายื่นเองเขาก็เขาเขาก็อยากจะให้ตรวจสอบเขาด้วย แล้วเขาก็บอกในรายการของอืม
คุณหนุ่มกัญชัยไปแล้วว่าถ้าเกิดว่าเขาผิดจริงเขายินดีที่จะออกจาก
วงการ ทีวีหรือดาราไปเลย ก็ก็เป็นเรื่องที่ก็เดิมพันกับกับ อืม
กับอาชีพเขาเลยเหมือนกัน เราก็คิดว่า ก็ให้เป็นความเป็นธรรม
แหละครับว่าเขาจะมีส่วนเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนเนี่ย
ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน อืม ก็เรื่องนี้นี่ผมก็ ให้
คือในส่วนของของคนที่เดือดร้อนที่เขาเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ย ครับ
กับในส่วนของคนที่เขาเป็นคนที่เขาอยู่ในวงการเป็นดารา
ความเดือดร้อนมันต่างกันยังไงทนายรณรงค์เท่าที่เห็นมา
คืออย่างแรกเลยนะครับตอนที่เขาชักชวนคนเนี่ยเขาเวลาเขาคุยกับเรา
เขาก็จะบอกว่ามันมีดาราหลายคนมาร่วมลงทุนด้วยไม่ใช่แชร์ลูกโซ่แน่นอน
ดาราเขาจะรู้เห็นหรือไม่เนี่ยอันนี้ไม่รู้หรอกแต่ประชาชนอย่างเราล่ะเฮ้ย
ดาราที่เราชอบมาลงทุนตัวนี้เราก็ยิ่งเปย์เข้าไปใหญ่เลยคราวนี้
แล้วมันมีคนอย่างเงี้เยอะจนกระทั่งเงินมันมูลค่าเป็นหลักสองหมื่นกว่าล้านอะ ครับ
ถามว่าวันนี้มันเกิดความเสียหายขึ้น หันมามองเราบ้างได้ไหม
เวลาที่คุณต้องการยอดไลค์เรตติ้งคุณง้อประชาชนเวลาประชาชนต้องการขอความช่วยเหลือ
คุณหายกันหมดเลยอะ ทำไมวันนั้นเราออกมาเราไม่อาย
คือในมุมของไอมองว่าอยากทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่า
เพราะวันนั้นถ้าเกิดเราไม่หยุดกระบวนการเหล่านี้
มันจะทำให้คนอีกหลายคนที่ยังไม่ค่อยเห็นภาพเดียวกับเรา
และข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็ยังหลงเชื่อคือตอนนี้เนี่ย
สิ่งที่ไอเป็นห่วงคือมันไม่ใช่แค่ Forex และ สามดี แล้ว ครับ
สร้างปัญหาให้ประเทศไทยนะวันนี้นะคะ แต่มันยังมีลักษณะการลงทุน
ที่ไปคล้ายกับแชร์นะคะหลายอย่างเกิดขึ้นจำนวนมาก
อันนี้อยากจะให้ทางสื่อช่วยกันให้ข้อมูลตรงนี้นิดนึงว่า
อะไรก็ตามที่มันเป็นตัวเลขที่มันเกินจริงหรืออะไรก็ตามที่มันนำมาซึ่งการชักชวนคน
หรือสร้างความน่าเชื่อถือไม่ว่าจะเป็นการจัดสัมมนาก็ดี
หรือเป็นการที่บอกว่ามันเป็นการลงทุนที่ได้เงินมหาศาล
ลงทุนสามหมื่นอาจจะได้สามล้านอาจจะได้สามสิบล้านหรืออะไรอย่างนี้
อยากให้ประชาชนหลายๆจังหวัดหลายๆตำบลกลับมามองในเรื่องนี้
เพราะมันไม่ใช่แค่คุณเสียเงินแต่มันเป็นการที่คุณอาจจะถึงขั้น
เสียครอบครัวที่คุณรัก อาจจะต้องเป็นการเสียความสัมพันธ์
อาจจะต้องเป็นการเสียชีวิตแล้วก็อาจจะมีเรื่องของโรคซึมเศร้า
คือข้อมูลทั้งหมดเป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่ไอ ทราบมาจากคนรอบตัวนะคะ
เพราะผู้เสียหายเขาก็เดือดร้อน
วันนั้นอายไม่กลัวหรือว่าไม่คิดหรอว่าโอ้โหถ้าเราออกมาแจ้งความมาเปิดเผยตัวว่าเราก็ตกเป็นเหยื่อ
เขาจะบอกโอ้ไปเชื่อได้ยังไงทำไมไปหลงเชื่อไปเห็นแต่กำไรว่าเขาจะให้เท่านั้นเท่านี้อะสิอย่างเงี้ย
คือตอนนั้นอะไอไอไม่กลัวเพราะว่าหนึ่งคือจุดที่ไอผิดพลาดก็มีเพราะว่าไอโลภและไออยากได้เงิน
อันนี้ยอมรับเลยเหรอย อมรับยอมรับนะเพราะว่าคือการที่เราไปเล่นหรือไปลงทุนเราต้องการตัวเลขอยู่แล้ว
จะบอกว่าเราไม่ต้องการเงินแล้วเราไปเล่นมันไม่จริงเพราะฉะนั้นเราต้องโทษตัวเองก่อนแล้ว
หนึ่งว่าเราก็มีข้อผิดแต่ในเมื่อความผิดนั้นมันถ้าเราไม่ออกไปหยุดมันนะคะมันจะทำให้เกิดผลเสียระดับประเทศอีกเยอะมาก
งั้นไอก็เลยคิดว่าวันนั้นเนี่ยการออกไปร่วมกับทนายรณรงค์เนี่ยเป็นสิ่งที่ไอคิดถูกแล้ว
ถามว่ามีหลายคนเตือนไหมมีมีหลายคนที่เตือนว่าแบบไม่ควรเข้ามายุ่งควรนิ่งควรหยุดเส้นสายเยอะอย่ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริง
อันนี้เป็นเรื่องจริงแต่ว่า อันนี้แค่เตือนแต่ไม่ได้ข่มขู่กับกับกลุ่มนี้ ไม่ควรเข้าไปยุ่งกับใคร
เพราะว่าก็จะมี คน มีชื่อ เสียงคนมีชื่อเสียงเข้าร่วมกระบวนการอยู่เยอะแล้วไม่ใช่แค่กลุ่มดาราถูกไหมคะ กับกลุ่ม Forex สามดีเนี่ย
บอกเลยว่าอ่าอย่าเข้าไปยุ่งเลยนะ เขาเส้นสายเยอะอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ใช่
ใช่แล้วก็อาจจะมีอย่างพี่เคนโดเนาะเขาก็เป็นคนที่เริ่มต้นเรื่องนี้ก็โดนข่มขู่อะไรอย่างนี้
ซึ่งพี่ไทโน่โดนหนักกว่าอายทีนี้เนี่ยอายก็ได้มีการปรึกษาพี่ที่สนิทเหมือนกัน
เขาก็เลยบอกว่าเออไอทำถูกแล้วแล้วก็ เอาเอาเวลา

จริงอยากจะบอกเตือนไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับว่าเรื่องนี้ต้องบอกว่า ทนายรณรงค์เนี่ยทำทำเรื่องดีไว้ สำคัญอีกประเด็น
ก็คือว่า พอเขาบอกปุ๊บแล้วเขาชี้เป้าเรื่องของทรัพย์สินทางการเงิน
มันเลยทำให้การที่เรา ไปช้อนเรื่องเงินที่ใช้ในการกระทำความผิดเนี่ย ต้องถือว่าครั้งนี้ต้องถือว่าเรายึดได้มากที่สุดง่าย
ทุกหน่วยงานต้องมาถอดแบบ ดี เอส ไอ รอบนี้เลยว่าทำไมอายัดได้เยอะขนาดนี้
เดี๋ยวยังไงยังไงต้องมาคุยกันต่อแล้วฮะคดีนี้นะฮะคงไม่จบง่ายแต่วันนี้ได้ข้อมูลเยอะเลยจากทุกท่าน
ขอบคุณจริงนะครับขอบคุณทั้งสามท่านนะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมิวันนี้หมดเวลานะครับเราพบกันวันจันทร์หน้าบ่ายสามครึ่งเลยนะฮะ
พรุ่งนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ
ช่วงนี้ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อเลยนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง